หนึ่งนะคะคลิปนี้มีคนเข้าไปดูกว่าห้าแสนครั้งแล้ว
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
คนขับรถเก๋งขับรถลงอุโมงเป็นอุโมงข้ามแยกนะคะ
แล้วก็พยายามจะแซงแซงไม่พ้นเสียหลักไปชนกับรถที่กำลังขับพุ่งมา

ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์ทางลอดแยกดาราสมุทรอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือรถเก่งเขากำลังขับลงมา

พยายามจะแซงรถกระบะส่งของ แต่จังหวะที่แซงเนี่ยค่ะ
ที่วงกลมสีแดงอยู่นะคะพยายามจะแซง
แต่เสียหลักไปพุ่งชนกับรถที่สวนมาซึ่งเป็นทางปกติของเขาอะนะคะ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นคลิปนี้มีคนเข้าไปดูกว่า ห้าแสน ครั้งแล้วค่ะ
คนก็วิจารณ์กันเยอะนะคะบอกว่าจริงแล้วเวลาขับรถในทางแยกทางลอดทางอุโมงแบบนี้
แซงไม่ได้นะคะเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ร้อยตำรวจโทจรัสเหลมปาน รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวิชิตจังหวัดภูเก็ต
เป็นเจ้าของคดีนี้ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเทียลของไทยรัฐทีวี
ว่าอุบัติเหตุรถชนกันที่อุโมงเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
เกิดจากความประมาทของคนขับรถเก๋งที่พยายามจะแซงตรงทางเข้าอุโมง
ซึ่งปกติแล้วอุโมงทางลอดเป็นช่วงที่ห้ามแซงอยู่แล้วนะคะ
เพราะดีค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่า
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
หลังจากสอบปากคำตำรวจก็ได้มีการเปรียบเทียบปรับ
คนขับรถเก๋งเป็นที่เรียบร้อย
ข้อหาก็คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายนั่นเองค่ะ